ครับขอบคุณท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
กรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ เมื่อเช้านี้
มีการตอบในสภาแห่งนี้โดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
กลาโหมนั่นคือพลเอกชายชาญช้างมงคล
ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยนะครับ
ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ในการพาดพิง
เนื่องจากว่ามีความเสียหายในสิ่งที่ผมได้อภิปรายเกิดขึ้น
มันมันไม่ใช่เรื่องพาดพิงนะครับท่านตอบ
แต่ว่าอนุญาตให้พูดถามได้
ขอบคุณครับท่านประธานครับ ขอบคุณท่านประธานครับ ครับ
ออนุญาตสอบถามไปเนื่องจากว่าสิ่งที่ผมอภิปรายนั้น

ท่านรัฐมนตรีขึ้นมาตอบตอนเช้า
ผมติดภารกิจอยู่ภายนอกห้องประชุมนะครับ

อยากให้ท่านตอบชัดในสภาแห่งนี้

ที่หน่วยงานของกองทัพได้ทำนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชา

การที่ท่านยกมาบอกว่าลายเซ็นไม่เหมือน

ผมไม่อาจที่จะไปสอนภาษาไทยให้ในกองทัพได้
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะไประบุได้หรือว่าจะถูกหรือจะผิด
ส่วนเลขลันหนังสือภายในกองทัพ

วันนี้ว่าภารกิจปลอมตัวเป็นประชาชน
ที่มอบหมายหน่วยงานกลมกองต่าง

และภารกิจหลักฐานที่ได้มาชี้แจงในสภาแห่งนี้กว่าชั่วโมงเสร็จ
ในแต่ละภาพมีบุคคลจริงๆยศจริงๆชั้นยศจริง
ผมไม่อาจไหว้วานเขามาถ่ายรูปได้หรอกครับ

และในภาพเห็นชัดเจนครับว่ามีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสาร
ที่คอยที่จะ ลงความเห็นคอยที่จะไปด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม
และคอยที่จะสนับสนุนงานของรัฐบาล
นี่มันคือภารกิจของฝ่ายความมั่นคงใช่หรือไม่
ส่วนเอกสารท่านบอกไม่จริงผมบอกจริงไปว่ากันในชั้นศาล
ผมยินดีรับผิดชอบทุกเอกสารที่ผมนำมาเสนอในที่ในที่นี้
และยินดีที่จะให้ศาลตัดสินและขอเรียกเชิญพยานนะครับ
ทั้งหนึ่งร้อยคนตามบัญชีรายชื่อและพยานรายชื่อกอรมนจังหวัดละยี่สิบคน
เพราะยกหูโทรแล้วเขาบอกเองว่าไม่ค่อยเต็มใจทำสักเท่าไหร่
แต่เป็นการบังคับบัญชาสายงานบังคับบัญชา
ที่ส่งหนังสือมาขอความร่วมมือไปอบรม
ว่าหนึ่งร้อยคนที่ท่านส่งรายชื่อไปอบรมเนี่ยเขาปฏิบัติภารกิจอะไรนะครับ

ครับ เราอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าเมื่อพาดพิงครับท่านรัฐมนตรีช่วยจะชี้แจงได้ครับ

ครับจริงๆผมก็ตอบไปชัดเจนแล้วนะครับว่า
สิ่งที่ เอกสารหลักฐานที่ให้มานั้นเป็นการตรวจสอบในเบื้องต้น
ว่าเป็นเอกสารที่ ไม่จริง
ครับตอนนี้หน่วยกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สอง
ที่รับความเสียหาย ก็กำลังตรวจสอบเอกสารทั้งหมด
หรือว่าคลิป หรือว่าสิ่งที่ ท่านได้มาแสดงในการอภิปรายนั้นว่าเป็นจริงหรือไม่
ในการดำเนินการต่อไป ก็คงจะเป็น ภาระหน้าที่ของหน่วยนะครับ
ที่ได้รับความเสียหาย ก็คงจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ด้วยอนุญาตให้เต็มที่เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ